ส่วนคดีนี้ครับทุกผู้ชมครับก็เชื่อว่าไม่นานเกินไปนัก
ท่านน่าจะยังพอจำได้เกิดขึ้นเมื่อปีห้าเจ็ดนะฮะ
ปีแล้วนะครับคดีนี้มีผู้ที่ไปพบศพเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดปีนะฮะ
ชื่อว่าน้องเพลงนะครับเป็นศพเสียชีวิตอยู่นะครับ
ถูกฆ่ายัดลงในท่อน้ำทางเข้าวัดพระงามตะบนโพอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
เชื่อว่าถูกยัดไว้ในท่อน้ำเพื่ออำพลางคดีนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้น เมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ
จากการสืบสวนเนี่ย เจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหาดำเนินคดี
กับ ชายที่มีบ้านพักอยู่ห่างจากบ้านของน้องที่เสียชีวิตไม่ไกลนะครับ
แค่ห้าสิบเมตรนะครับอ่าเพราะว่าตำรวจพบว่า
จากข้อมูลหลักฐานต่างการตรวจสอบต่างน้องเพลงวัยสิบเอ็ดปี
ถูกคนร้ายบีบจมูกและปากทุบศีรษะอย่างทารุณแล้วก็ข่มขืนด้วย
แล้วเอาศพยัดท่อน้ำตรงนี้ไว้ค่ะผู้ชายที่ถูกจับกลุ่มดำเนินคดี
ชื่อนายประถมพงศ์ หรือว่านายแตมนะฮะอายุสามสิบแปดปีนะครับ
นายประถมพงศ์หมื่นบานนะครับแล้วก็ตกเป็นจำเลย
ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีเอาไว้เนี่ยข้อหาหนึ่งก็คือ
ฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน อีกข้อหาหนึ่งก็เป็นข้อหาเกี่ยวกับการพรากเด็ก
อายุไม่เกินสิบห้าปีไปจากบีดามารดาแล้วก็เรื่องของการ ทำอนาจารย์
คดีนี้นะครับท่านผู้ชมครับปรากฏว่าในช่วงของศาลชั้นต้นนะฮะ
ซึ่งผู้ต้องหาเองเนี่ยที่เขาตกเป็นจำเลยในคดีชั้นศาลเนี่ยเขาปฏิเสธมาตลอด

สารชั้นต้นพิพากษาตัดสินประหารชีวิต

ต่อมาครับ จำเลยสู้ฮะชั้นอุทธรณ์ศาลพิพากษาลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิต

และที่สุดแล้วครับท่านผู้ชมครับ ศาลชั้นดีกามีคำพิพากษายกฟ้อง

ยกฟ้องนายประถมพงศ์หมื่นบานนะครับอายุสามสิบแปดปีนะครับ
เนื่องจากสารพิจารณาแล้วเห็นว่าในฝ่ายโจทย์เนี่ยไม่มีพยานรู้เห็นในที่เกิดเหตุ

จึงเป็นเหตุให้สารยกฟ้อง หลังจากที่สารดีกายกฟ้องพ่อแม่ของน้องเพลงวัยสิบเอ็ดปีนะฮะที่เสียชีวิต
ซึ่งเป็นโจทย์ร่วมกับอายการในการฟ้องนายประถมพงศ์นะครับ
บอกว่าก็ยอมรับและเคารพในคำตัดสินของศาล

และไม่ขอแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคดีอะไรที่วันนี้ศาลดีกามีคำพิพากษายกฟ้องทั้งสิ้น
ขณะที่นายประถมพงศ์นะครับระหว่างการพิจารณาดำเนินคดีมาตลอดเวลาเนี่ย
เท่ากับว่าเขาถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำอยู่สี่ปี

ปีเนี่ยเขาถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำนะครับ
วันนี้นายประถมพงศ์ได้กล่าวขอบคุณศาลที่คืนความยุติธรรมให้ที่ศาลดีกาพิพากษายกฟ้อง
โดยบอกว่าตัวเขากับครอบครัวก็ถือว่ามีความสุขแล้ว
ช่วงที่ถูกจำคุกอยู่สี่ปีเหมือนกับจะเป็นบ้าเคยคิดทำร้ายตัวเอง
แต่ก็ไม่เคยคิดหนีคดียอมรับว่าช่วงที่อยู่ในคดีเนี่ย
ครอบครัวลำบากมากต้องเป็นหนี้เป็นสินเพราะต้องเอาเงินมาสู้คดี
ลูกสองคนไม่ได้เรียนเพราะไม่มีเงินส่งเสีย
อีกสองคนมีพี่รับไปเลี้ยงเอาไว้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาครอบครัว
ยังต้องถูกตราหน้าว่าเป็นคนชั่วคนเลวแล้วไม่ได้ถูกตราหน้าแค่เขาคนเดียว
ถูกตราหน้าทั้งครอบครัว ตอนที่ลูกยังไปเรียนนะตอนเกิดคดีเนี่ย
ลูกนี่ถึงขั้นไม่อยากไปเรียนค่ะเพราะไปโรงเรียนก็ถูกเพื่อนล้อ
ว่าเนี่ยพ่อไปข่มขืนไปฆ่าเด็กอายุสิบเอ็ดปีไปยัดท่อน้ำ
ถูกเพื่อนแกล้งนะเมื่อสารคืนความยุติธรรมให้แล้ว
เพราะฉะนั้นนายปฐมพงศ์บอกว่าวันนี้อยากให้สังคมคืนความยุติธรรมให้กับเขาและครอบครัวด้วย
ถึงกรณีเนี่ยจะไม่ว่าผมไม่ใช่เป็นผู้กระทำเขาได้ได้ยกฟ้องให้ผมมันก็ บ่อยสุดสำหรับผมยุติธรรมสำหรับผมเลยนะครับก็ตาหน้าคนคนตัวคนเลวของสังคมนี่ก็คือไม่ใช่โดนในตัวผมนะพี่น้องผมลูกผม โดนหมด เราอยากจะฝากบอกอะไรกับสังคม อันนี้เหมือนสร้างขึ้นความยุติธรรมให้ผมเนี่ยจะไม่ก็คืออยากให้สังคมมันขึ้นความยุ
อืมทีนี้ค่ะพี่ชายของในแต้มเนี่ยค่ะนายสายันหมื่นบานก็บอกว่าตอนนี้ทางครอบครัวดีใจมากนะคะ
คือคนในครอบครัวเชื่อแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าน้องเขาไม่ได้ทำตั้งแต่ต้น

ขอบคุณศาลที่ให้ความเมตตากับครอบครัว
เมื่อก่อนมีแต่คนประนามหยามเหยียด
ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าเรื่องแบบนี้จะมาเกิดขึ้นกับครอบครัว
มาจนถึงวันนี้ค่ะณตอนนี้ก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
มาแสดงความรับผิดชอบในเรื่องนี้ด้วยเพราะ
ชื่อเสียงของครอบครัวมันเสียหายไปหมดแล้วอะค่ะ
โดยเฉพาะตำรวจเจ้าของคดี
อยากจะฝากถึงสังคมด้วย
เวลาที่จะติดตามข่าวสารอะไรหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์อะไร
ตรองก่อนโดยเฉพาะการเสพข่าวจากโลกโซเชียล
พอคนรู้ข่าวบางทีก็จะวิพากษ์วิจารณ์
ตั้งแต่เริ่มต้นไงยังไม่รู้ว่าผิดจริงไม่ผิดจริงอะไรแบบนี้
ก็ด่าพิพากษาเข้าไปก่อนแล้วสังคมพิพากษาไปแล้ว

ไตรตรองตรวจสอบข่าวให้ละเอียดกันก่อน
ให้หน่วยงานที่รับผิดชอบ ออกมาแสดงความรับผิดชอบต่อเรื่องนี้ด้วย
ก็ทำให้ครอบครัวและชื่อเสียงของเราเสียหายหมด
หลายอย่างที่บอกว่าคนร้ายเป็นคนอื่นไม่ใช่ในแตมแน่
ก็เลยให้การช่วยเหลือแล้วก็ช่วยกันสู้คดีมาตลอดนะคะ
แต่ว่าเรื่องนี้คดีนี้เหมือนกับสังคมค่อนข้างจะชี้นำ
ว่าในแตมจำเลยเป็นคนทำผิดตั้งแต่ต้นนะคะ
คือสังคมชี้นำจนนำไปสู่การออกหมายจับ
แล้วทุกคนก็คิดว่าในแตมจำเลยเป็นคนร้ายเป็นคนก่อเหตุ
มันสร้างความเสื่อมเสียให้กับในแตมและครอบครัวมาโดยตลอด
ดังนั้นหลังจากนี้ก็ต้องดูข้อมูลดูหลักฐานต่าง
ฟ้องกลับนะคะคนที่มีส่วนทำให้ในแตมและครอบครัวเสียหาย
ก็ตามขั้นตอนของคดีกระบวนการยุติธรรมก็จะมีอยู่แล้วนะฮะ

ใช่ค่ะซึ่งสารดีกาสารสูงสุดนะคะ
สารท่านจะละเอียดมากคำพิพากษาสารดีกาทุกคดี
นักเรียนกฎหมายทุกคนต้องเอามาอ่านต้องเอามาศึกษา
แล้วก็เป็นบรรทัดฐานให้กับคดีอื่นด้วย
เพราะทนายความบอกว่าอย่างเรื่องดีเอ็นเอเนี่ย